ริมคูเมืองเมื่อคืนนี้ก็เกิดเหตุการณ์
กันเป็นแก๊งสมุไรควักมีดดาบสมุไร

แก๊งสมุไรมีมีดดาบยาวจะออกอารวาสนะครับ
แล้วนี่คือเป็นแก๊งวัยรุ่นไทยใหญ่มากันสี่คนคุณผู้ชม
แล้วน้องที่เป็นนักศึกษาสายอาชีพ
เป็นนักศึกษาวิทยาลัยเทคนิคเชียงใหม่เนี่ย
คนเสียชีวิตจากการถูกแก๊งนี้มาไล่ฟันนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงกลางดึกที่ผ่านมาค่ะ
ตำรวจภูทรเมืองเชียงใหม่ก็ได้รับแจ้ง
บอกว่ามีคนโดนฆ่าบนถนนริมคูเมืองหน้าวัดป่าเป้า
ถนนมณีนพรัฐที่ตำบลศรีภูมิอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
ทีนี้เจ้าหน้าที่กับแพทย์เดินทางไปตรวจสอบ

แล้วใกล้กันเนี่ย เป็นศพของนายปียังกูลปัญญาคมอายุสิบหกปี
สภาพตอนนั้นนี่คือมีเลือดเต็มไปหมดเลยนะคะมีแผล
เลือดออกที่หัวแขนทั้งสองข้างมีแผลถลอก

ส่วนอีกรายหนึ่งได้รับบาดเจ็บสาหัส
คือนายธีรพงศ์ขวัญยืนอายุสิบหกปี
ก็มีแผลค่ะโดนแทงด้วยมีดดาบเข้าที่สะโพกขวาหนึ่งแผล
เลือดออกปากออกจมูกเลย
ทั้งสองคนเห็นไหมคะหัวเข็มขัดที่ตกอยู่ใกล้รองเท้าแตะเนี่ย
เป็นหัวเข็มขัดของวิทยาลัยเทคนิคเชียงใหม่
เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ต้องช่วยเหลือคนเจ็บก่อนค่ะ
ช่วยปั๊มหัวใจนำตัวส่งโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่
แล้วก็มารู้ว่าคนที่บาดเจ็บสาหัส
คือนายธีรพงศ์ท้ายที่สุดก็เสียชีวิตนะคะ
จากการสอบสวนนายประเสริฐแอร์เล็งอายุ สิบหก ปี
เป็นเพื่อนของผู้ตายก็เล่าให้ฟังบอกว่า

ก็ชวนกันขี่มอเตอร์ไซค์ไปเที่ยวที่ขวงประตูท่าแพร
เหมือนกับเป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญนะคะก็ขี่ไปเที่ยวกัน
ระหว่างทางไปเจอกลุ่มวัยรุ่นเป็นวัยรุ่นไทยใหญ่
มากันสี่คนขี่มอเตอร์ไซค์มาสองคันใส่หมวกกันน็อก
ทีนี้พอกลุ่มวัยรุ่นไทยใหญ่เห็นกลุ่มผู้ตายสองคน
เขาไม่เคยรู้จักกันมาก่อนไม่เคยมีปัญหาไม่เคยมีเรื่องกันนะ
แต่กลุ่มวัยรุ่นไทยใหญ่ขี่มอเตอร์ไซค์ไล่ตาม
แล้วก็ชักมีดดาบออกมาเป็นมีดดาบแบบสามุไรไล่ฟันนะคะ
เพื่อนจะต้องหนีขี่รถเอาตัวรอด
แล้วพอมาถึงจุดที่เกิดเหตุอันนี้เพื่อนเล่านะ
บอกว่าทั้งสองคนรถของผู้ตายทั้งสองคนล้ม
เพื่อนก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นการล้มเอง
หรือว่าล้มจากการโดนกลุ่มวัยรุ่นเขาถีบ
แล้วหลังจากนั้นกลุ่มวัยรุ่นไทยใหญ่ก็เอามีดสามุไร
ทั้งฟันทั้งแทงทั้งทำร้าย
ทีนี้เพื่อนที่เห็นเหตุการณ์ก็ตกใจอยู่ตอนนั้นเลย
วิ่งหนีเข้าซอยแล้วย้อนกลับมาดูอีกทีนึง
ก็เห็นว่าคนนึงเพื่อนของตัวเองคนนึงบาดเจ็บคนหนึ่งเสียชีวิตนะคะ
ส่วนกลุ่มผู้ที่ก่อเหตุกลุ่มวัยรุ่นไทยใหญ่

หลังจากนั้นก็เลยโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยเหลือ

จะมีการประสานให้ชุดสืบสวนลงพื้นที่
ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดรอบคู่เมือง
เพื่อที่จะหาเบาะแสกลุ่มวัยรุ่นชาวไทยใหญ่ทั้งสี่คน
ติดตามตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ
ซึ่งคุณผู้ชมคะล่าสุดมีข้อมูลมา
เป็นข้อมูลจากกล้องวงจรปิดที่คุณผู้ชมเห็นอยู่อะค่ะ
ก็เอาภาพช่วงเกิดเหตุมาเผยแพร่
กลุ่มวัยรุ่นเขาขี่มอเตอร์ไซค์มาทั้งหมดสามคัน
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นคันแรกขับมาเร็วพอสมควรนะคะ
หลังจากนั้นก็มีมอเตอร์ไซค์ของผู้เสียชีวิต

คันนึงเนี่ยถืออาวุธคล้ายกับมีดดาบ
กำลังไล่ล่าอีกคันนึงก็บี้กันมาตลอดเส้นทาง
แล้วรถจักรยานยนต์คันที่ถูกขับไล่เนี่ยก็พยายามเอี้ยวตัวหลบ
แล้วไปชนกับฟุตป่าจนรถล้ม
ส่วนอีกคันนึงที่ขับไล่กวดมาก็ล้มเหมือนกัน
ก็เลยทำให้หนึ่งในนั้นศีรษะกระแทกพื้น

ส่วนอีกรายหนึ่งก็ได้รับบาดเจ็บสาหัส
แล้วก็เสียชีวิตตอนนำส่งโรงพยาบาล

ก็ติดต่อเพื่อนของผู้ตายทั้งสองคน
คือไปเรียกเพื่อนมาเป็นสิบคนเลยนะมาสอบปากคำ
หนึ่งในผู้ปกครองของเพื่อนวัยรุ่นที่เสียชีวิตก็เปิดเผยนะคะ
บอกว่าวัยรุ่นสองคนที่เสียชีวิตเป็นเพื่อนสนิทสมัยมัธยม

แต่เท่าที่สังเกตเห็นทั้งสองคนที่เสียชีวิต
ไม่ใช่เด็กเกเรแต่ชอบขี่มอเตอร์ไซค์เที่ยวตอนกลางคืน
แล้วก็ไม่เคยมีประวัติเรื่องของการทะเลาะวิวาสกับใคร
ตอนนี้ตำรวจก็รวบรวมหลักฐาน
แกะรอยกล้องวงจรปิดจากรอบเมืองเชียงใหม่หาตัวผู้ก่อเหตุนะคะ